ดีดิฉันให้ทัชหัวใจก็แล้วกัน

ล่าสุดขอแสดงความยินดีกับหนุ่มหล่อคนนี้ด้วยค่ะ
กับการรับปริญญาแล้ว

เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของครอบครัวนะครับ
คว้าใบปริญญามาครองได้สำเร็จค่ะ
ถือว่าเป็นบัณฑิตป้ายแดงสดร้อนเลย
พระเอกละครช่องไทยรัฐทีวีของเรา

คว้าใบปริญญามาครองได้เนี่ย
มันไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่างานในวงการน้องเนี่ย

พี่ออนผู้สื่อข่าวบันเทิงไทยรัฐมา

ปริญญานี้ผมพูดได้เต็มปากเลย

เพราะว่าที่ผ่านมาทำงานไปด้วย

กลับไปเรียนต่อไปสู้ต่ออีกครั้งค่ะ

ตามคำขอของคุณแม่ได้สำเร็จค่ะ

อายุไม่พูดดีกว่าอายุไม่พูดดีกว่าอายุ

ดี้ drop เรียนมาก่อนใช่แล้วก็ drop มาทำงาน
Drop มา เอ่ออยู่

เราก็รู้ว่ามันเป็นสิ่งที่แม่ต้องการใช่
คือผมก็ค่อนข้างจะกล้าพูดได้เต็มปากว่า

ทำเพื่อแม่ครับถ้ามองถ้าปลอบใจตัวเองอะ
ไม่แก่เกินเรียนแต่ด้วยอายุผมแล้วผมก็เออ
จบตอนนี้มันจะเป็นไงวะอะไรอย่างนี้

อันนี้ไปกองละครมาไปเจอน้องอินดี้มาด้วยเหมือนกัน

เหมือนกับพกหลอดไฟสว่างเลยใช่ไหม

ทำไมกลัวกลัวขาหักเพราะอะไรไหม

เราให้มุกนี้กี่คะแนนดีคะคุณผู้ชม

จะบอกว่าอะไรก่อนหน้านี้ไม่วางใจ
เพราะเห็นน้องเหมือนมีแฟนใช่ไหมมีแฟนเป็นนางงาม
เป็นนางเอกด้วยกดเข้าไปดูล่าสุด
เหมือนเขาโพสต์อะไรนะ single single ซิงเกิลแปลว่า มันจะมีอยู่คนนึง โสดเหรอเปิดดิ จะไปหาแม่ฮันนี่แล้ว เป็นกำลังใจให้น้องอินดี้ด้วยแล้ว